คุณผู้ชมครับพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวแปลกเหมือนกันเป็นเรื่องของคลื่น
อ้าวบอกแล้วว่าแรงไหมล่ะแรงไหม ไหนไหน
ที่แรงนะเสียงคนโอ้ยไปแล้วไปแล้วแล้วให้วงกลมแดงๆให้ดูเห็นไหมโอ้โหพุ่งเป็นคลื่นแรงแหวกสายน้ำ
ชาวบ้านตกอกตกใจเลยคุณชิสาคุณใบตอง
คือเป็นสิ่งที่เหมือนกับวัตถุประหลาดกำลังแหวกคลื่นแหวกน้ำไปแบบนั้น
หลายคนเขาก็เชื่อกันเลยแบบนี้มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่เลย
แล้วเมื่อคลิปประหลาดนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ชาวบ้านล่ะครับทั้งใกล้และไกลมากันเป็นร้อย

ตามภาพมากันเป็นร้อยมารวมตัวกันที่ศาลเจ้าปู่องศา
บ้านโจทย์ตำบลภูปออำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
มาเยอะจริงเก้าอี้ไม่พอพกเสือมาเอง
มาประทับที่บริเวณข้างศาลปู่องศาแห่งนี้

เรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้คุณตาพจรภูหงษาพ่อจ้ำประจำศาลเจ้าปู่องศา
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้มีชาวบ้านพบเครื่องประหลาดบนผิวหนองน้ำลุมพุก
ซึ่งเป็นหนองน้ำสาธารณะภายในหมู่บ้าน
ชาวบ้านจึงไปขอให้พ่อจ้ำเข้าทรงหน่อยแล้วถามปู่องศาดูว่า
คลื่นน้ำที่เกิดขึ้นมันเป็นคลื่นกี่จี
จีไหมแบบเก่าหรือ สี่จี แบบปัจจุบัน
หรือถ้าเป็น ห้าจี หกจี แบบใหม่ที่เรากำลังจะก้าวไปข้างหน้า

แต่ที่ปรากฏออกมามันเป็นคลื่นที่เกิดขึ้นจากพญานาค
นั่นคือสิ่งที่พ่อจ้ำประจำศาลเขาบอก
ไม่ใช่เกิดจากปลาไม่ได้เกิดจากอะไรทั้งนั้น
ทีนี้แหละเขาก็เชื่อว่าอ๋อพญานาคมา
แล้วพญานาคมาครั้งนี้อยากจะมาขออยู่กับเจ้าปู่องศา
แต่ยังมาอยู่ไม่ได้ ทำไมท่ะ
ก็ต้องขอกันก่อนสิ อ๋อทำพิธีถูกต้อง
ถูกต้องเขาก็เลยมาทำพิธีกันแบบนี้
ไปถามอีกท่านหนึ่งคุณตาทองม้วนภูอ่างทอง
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับหนองลุมพุกก็เล่าว่า
ปรากฏการณ์ที่ชาวบ้านพบเห็นพญานาคเกิดขึ้นครั้งแรกนะ
เมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
ชาวบ้านที่เห็นก็เดินทางกลับจากการทำเกษตร
คือไปตามสวนตามไร่ของเขาขากลับก็มาเจอพอดี
สุดท้ายเห็นปั๊บรีบควักโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปได้ทันทีทันใด
ส่วนพี่เห็นไปเมื่อสักครู่นั่นคือภาพปัจจุบันนะ
อันนี้ไม่ได้เห็นคลื่นแล้วแต่ให้เห็นก่อนหน้านี้
นั่นคือภาพก่อนหน้านี้ที่เขานั้นถ่ายเอาไว้ได้
มันเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะว่าเป็นเรื่องราวของพญานาคมาเล่นน้ำ
เพราะคลื่นดังกล่าวที่เห็นอยู่เนี่ย เขาเชื่อว่าเป็นแบบนั้น
ไม่ใช่งูไม่ใช่ปลาอะไรแต่อย่างใดมันเป็นความเชื่อ

ค่ะแล้วก็เหมือนกับแหวกเป็นคลื่นใต้น้ำที่ข้างล่าง
มีการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงและรวดเร็ว

เรือดำน้ำมาแถวนี้ไม่ได้มันตื้นไป
ตามหลักแล้วเนี่ยเรือดำน้ำของเราเนี่ยจะต้องเอาไว้ใช้ในยุทธศาสตร์ของการสงครามเท่านั้น

เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องมีเอาไว้

ไม่มีเรือดำน้ำแล้วเราก็ไม่ควรจะพูดถึงเรือดำน้ำอีก

งั้นเราไปเรื่องอื่นดีกว่า
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ใช่แล้ว